คลายคดีเหตุระเบิดป่วนเมืองในพื้นที่กรุงเทพ

เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาบอกว่าจะนำรายละเอียดความคืบหน้า
เกี่ยวกับคดีนี้ไปชี้แจงต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
แล้วก็ให้สื่อรอฟังจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แค่คนเดียวเพราะว่าตอนนี้กระแสข่าวมันมาเยอะ

แล้วความคืบหน้าเนี่ยค่ะตอนนี้ทางเจ้าที่พิสูจน์หลักฐาน
มันมีหลายอย่างนะคะที่มีร่องรอยหลงเหลือเช่นขวดน้ำกล่องผลไม้
โดยเฉพาะวัตถุต่างที่คนร้ายไปวางเอาไว้หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

มันมีเสื้อผ้าที่คาดว่าผู้ต้องสงสัยเปลี่ยนแล้วก็ทิ้งเอาไว้
ก็ต้องส่งไปพิสูจน์ที่ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนะคะ
นำสิ่งต่างเหล่านี้ไปเทียบเคียงกับสองผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวก่อนหน้านี้
มันมีกระแสข่าวว่าการวางระเบิดที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแล้วมันไม่ระเบิดอะนะ
คนร้ายเนี่ยตั้งเวลาเอาไว้แปดโมงเช้า
คือถ้าแปดโมงเช้ามันเหมือนกับหวังผลให้ถึงชีวิตเพราะว่าช่วงนั้นคนจะเยอะ
ทีนี้ค่ะทางรองผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจเนี่ยเขาบอกว่า
มันก็เป็นไปได้แต่ไม่ยืนยัน
แต่ณตอนนี้ที่สามารถยืนยันได้ก็คือในแต่ละจุดที่คนร้ายลอบวางระเบิดเอาไว้
ตั้งเวลาเอาไว้ไล่เลี่ยกัน
แต่ขอเวลาตำรวจในการคลี่คลายคดีนะคะขอเวลาสักระยะหนึ่ง
ตอนนี้มีข้อมูลจากฝ่ายสืบสวนระบุว่าได้มีการควบคุมตัวเยาวชนชายสี่คน
เป็นคนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านรังสิต
มาสอบปากคำที่สพปากเกร็ดค่ะเพราะมีข้อมูลว่า
รถจักรยานยนต์ที่คนร้ายนำไปก่อเหตุ
เป็นรถของหนึ่งในสี่คนที่ตำรวจควบคุมตัวไป
ทีนี้มีหนึ่งในสี่ที่บอกว่าเป็นเจ้าของรถจริงแต่รุ่นพี่มายืมรถไป
แล้วไม่รู้ว่าขับไปก่อเหตุตามที่มีข่าวก่อเหตุระเบิดหรือเปล่า
สอบปากคำเพิ่มเติมดังนั้นตอนนี้ผู้ต้องสงสัย
มีการสอบปากคำก็มีสองคนที่ตามภาพกล้องวงจรปิด

แล้วก็มีคนนี้ค่ะที่คาดว่าเป็นเจ้าของรถ

ลาโหมวันนี้บอกว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
ความไม่สงบในชายแดนใต้หรือว่าเรื่องการเมือง
แต่ขอให้ทุกฝ่ายอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุป

นายกบอกว่าเป็นเพียงแค่การเปรียบ
เทียบกับเหตุการณ์ในอดีตที่เชื่อมโยงและมีส่วนคล้ายคลึงกันเท่านั้น
แล้วก็ขอให้คิดกันอย่างมีตักกะหากจะกล่าวหาว่ารัฐบาลอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้
รุธยังไง พิรุธอะไร คุณต้องมองประเด็นใหญ่ที่วันนี้ประเทศไทยกำลังทำอะไรอยู่ ตอนช่วงนั้นกำลังทำอยู่
ประชุมแล้วมีต่างประเทศนะ ของประเทศอาเซียนทั้งหมดกับประเทศคู่เจรจานะ
ประเทศใหญ่ประเทศมหาอำนาจใครจะทำแบบนั้นผมอยากจะรู้นะ
เว้นเสียแต่เขาว่าเขาทำขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดความไม่น่าเชื่อถือ
ในเวทีต่างประเทศมองในมุมนี้บ้างสิครับ
อย่ามองประเด็นว่ารัฐบาลจะสร้างสถานการณ์เองอะไรเองทำทำไม
ผมอยู่ดีเฉยไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ดีกว่าหรือ
คิดให้มันให้มันมีตรรกะหน่อยนะ โอเคนะจ๊ะ สวัสดีจ๊ะจ๊ะ
พลเอกประยุทธ์ยังกล่าวถึงการที่แม่ของผู้ต้องสงสัยสองคนที่ถูกควบคุมตัวได้
เป็นห่วงลูกนะฮะบอกว่าก็คงเป็นธรรมดาของแม่ต้องเป็นห่วงลูก
แต่ขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ว่าจะให้ความเป็นธรรมนะครับ